ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็มั่นใจนะคะ
ว่าในช่วงการแข่งขันจะมีเงินสะพัดมากกว่า สองพัน ล้านค่ะ
นายพานุพงศ์สเวตรุณนะคะประหลัดการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
และนายสังเวียนบุญโตค่ะรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
และรักษาการผู้ว่ากกทนะคะ
ร่วมแถลงข่าวที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ
สำหรับการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก
ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้สื่อมวลชนญี่ปุ่นและต่างชาติ
ได้ช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศไทยนะคะในฐานะเจ้าภาพ
ตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างภาพลักษณ์ที่ดี
เพื่อต้อนรับแฟนมอเตอร์สปอร์ตโดยเฉพาะคนญี่ปุ่นที่สนใจกีฬาประเภทนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
นอกจากนี้นะคะประหลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็เปิดเผยนะคะว่า
ในช่วงการแข่งขัน สาม วัน ประเทศไทยจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมา
และก็คาดการณ์ว่าจะมีรายได้กว่า สองพัน ล้านบาท
หากประเมินเทียบกับสนามเซปังที่มาเลเซียค่ะ

แล้วก็ชวนคนไทยร่วมกันเชียร์ค่ะชิปนคริน
อาทิรัฐภูวพัฒน์นักบิดหนึ่งเดียวของไทยที่ลงแข่งขันแบบเต็มฤดูกาล
รวมถึงก้องสมเกียรติจันทานักบิดดาวรุ่งที่ได้รับสิทธิ์ไวการ์ดด้วยค่ะ
เพื่อพัฒนาทักษะการขับขี่และความแข็งแกร่งของร่างกาย
ก่อนที่จะผลักดันเข้าสู่การแข่งขันระดับเอเชีย